พลเอกประยุทธ์ที่เจอนักข่าวนักข่าวทัก

ราม่าว่าอ้าวเครียดแล้วจะยังไงต่อจะเป็นนายกแบบไหนอะไรยังไง
พรรครวมไทยสร้างชาติ ออกมาตัดพ้อเลยนะฮะ บอกเมื่อวานแค่จะพูดอ้อนสื่อแค่นั้นเอง แล้วไปตีความหมายไปพาดพิงกันผิดเรื่องเครียดเนี่ยยืนยันว่ายังไม่แก่ยังแข็งแรงดี ว่าไงคะ ว่าเครียด อื
ไม่รู้ทำยังไงแต่ผมแข็งแรง ยังไม่แก่เอางี้แล้วกันพูดงี้อย่าหาว่าโม้อีกแล้วกัน นะ
ทุกคนนะจ๊ะสวัสดี อ่านี่เมื่อวานแค่อ้อนสื่อ ว่าเครียดตอนที่ทักทายกันโชว์แหวนให้กัน ค่ะ อืม นี่นะฮะวันนี้ก็เลยต้อง แข็งแรงสิเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังเตะตะกร้ออยู่เลยพี่อุ๋ยจำไม่ได้หรอ คนเลยแบบไปตี
ความผิดยืนยันยังไม่แก่ยังแข็งแรงดี ทุกผู้ชมครับดูเพื่อไทยหน่อยนะ วันนี้เพื่อไทยนะฮะ คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย อืม ค่ะ
ลงพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ไปตลาดเช้าก่อนเลยนี่ฮะ
พ่อค้าแม่ค้าก็มาให้การต้อนรับ
มีคุณยายท่านหนึ่งยื่นมือมาให้บอกช่วยจดเบอร์ให้หน่อยได้ไหม

ตกใจนึกว่าคุณยายมาขอเลขนี่เห็นใกล้จะสิ้นเดือน
เบอร์ยี่สิบเก้าใช่ไหมยายกลัวจำไม่ได้
คุณเศรษฐาโอ้โหไม่มีปากกาก็เลยยื่นบัตรหาเสียงให้แทน
คุณเศรษฐายังบอกถึงโปสเตอร์หาเสียงนะครับ
ที่นำเสนอนโยบายตามอักษรพยัญชนะไทยกไก่ถึงฮนกฮูก
อย่างเช่นถ้าคอควายเนี่ยเดี๋ยวเพื่อไทยจะทำค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท
ซึ่งได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับ
คุณเศรษฐาบอกนี่เป็นวิธีการสื่อสารให้โดนใจประชาชน
คือจะทำทุกอย่างตั้งแต่กไก่ยันฮอนกฮูกอย่างนี้เลย
นี้เลยท่านผู้ชมก็ถ้าได้มาก็ไปแปะฝาบ้านเอาไว้
แล้วคอยไล่ดูว่าเออแต่ละพักแต่ละพักหรือว่าเนี่ย

พักเพื่อไทยวันนี้นะครับที่ทำการพักนะครับ
เปิดห้องติวเข้มผู้สมัครสอสอนะฮะ
ซึ่งก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาบอกว่า
ไม่ใช่เพื่อเป็นการแก้เกมอะไรกับพักอื่นนะฮะ
แต่เพื่อปรับปรุงการหาเสียงของพักให้ดีขึ้น
ตอนนี้ที่กระแสของพักก้าวไกลเนี่ยมาแรงมากนะฮะ
คุณเศรษฐาจะว่าอย่างไรเนี่ยลองฟังนะฮะ
คงไม่คงเป็นไม่ได้แล้วคงไม่ได้สองพักครับ

ตั้งใจจริงที่เราจะนำของดี
ประชาชน พูดถึงพรรคก้าว

ธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักแถลง
การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตหากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล
หลังจากนั้นก็เลยได้ชี้แจงต่อเลยเพราะว่านักข่าวก็อยากจะถามอยู่แล้ว
คือคุณพิธาเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์อยู่สองรายการ
แล้วได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์รัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นคุณพิธาก็เป็นทีมงานของทางพักไทยรักไทยในตอนนั้นด้วย
แล้วไปอยู่ต่างประเทศเดินทางกลับมาประเทศเนี่ย
มีเหตุรัฐประหารก็เลยถูกกักตัวที่สนามบิน แล้วไปงานศพของคุณพ่อไม่ทัน
เรื่องนี้เนี่ยพี่ศรีนะคุณศรีสุวรรณจัญญาพี่ศรีนักร้อง
จะไปร้องกรกตให้ตรวจสอบบอกเอ๊ะทำไมให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์สองรายการ
เนื้อหาไม่ตรงกัน พูดไม่ตรงกัน
เป็นการจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือภาคการเมืองหรือไม่

เพราะว่ามีพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีออกมาโพสต์
บอกนี่ผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับพ่อคุณพิธา ผมเจอคุณพิธาตั้งแต่งานศพวันแรกเลยนะ
มีเรียบร้อยหมดเลยคุณพิธาบอกว่าเนี่ยภาพต่างเนี่ยที่ได้ชี้แจงไปยืนยันว่า
นี่คือหลักฐานที่จะบอกว่าข้อกล่าวหาที่หาว่าผมโกหกหรือพูดไม่ตรงเนี่ยไม่จริง
งานศพคุณพ่อมีเจ็ดวันสิบแปดถึงยี่สิบสี่กันยายนสองห้า
คุณพิทาบอกผมเนี่ยมาทันคือช่วง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยา
ตอนนั้นไปภารกิจต่างประเทศสมัยรัฐบาลไทยรักไทย
คุณพิธาบอกกลับไทยยี่สิบเอ็ดกันยายน ซึ่งมันเกิดเหตุรัฐประหารสิบเก้ากันยาไปแล้ว
เครื่องบินลงที่กองทัพอากาศถูกกักตัวอยู่สี่ห้าชั่วโมงกว่าจะได้ออกมา
ถึงบ้านก็สองสามทุ่ม ซึ่งวันนั้นไม่ทันไปงานศพ
ดังนั้นการที่บอกว่าผมมาไม่ทันเนี่ยมาทันเนี่ยไม่จริงเพราะถ้าทันคือทันสามวันสุดท้าย
ไม่ทันสามวันแรก จากนี้ไปคุณพิธาบอกไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้อีก
จะโฟกัสเรื่องการหาเสียงอย่างเดียว
มีข้อกังวลตรงที่ว่ามีคนที่มาเคลมว่าเป็นพ่อของเพื่อน
ที่บอกว่าเจอผมตั้งแต่งานศพคืนแรกนะครับในภาพก็เห็นอยู่นะครับว่าวันแรกคือวันที่
นะครับแต่เครื่องบินมาถึงวันนี้วันที่
สิบเอ็ด นะครับเพราะเพราะฉะนั้นวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดนั้นผมยังอยู่ที่อเมริกาอยู่แน่นอนครับ
น่าจะเป็นความเข้าใจผิด แล้วก็คงจบแค่นั้นครับ
คงไม่อยากจะไปเติมนามสกุลอะไรให้ใครแล้วก็สืบความยาวสาวความยืด
เพื่อที่จะเข้าไปเข้าเกมของเขา

คุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ไม่รู้ว่าจะส่งสัญญาณถึงพักไหนอย่างไรบ้าง

คุณอนุทินบอกว่าพักภูมิใจไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้
มั่นใจว่ามีสอสอจำนวนเยอะเพียงพอที่จะเสนอร่างพรบกัญชากัญชงเข้าสภา
ตอนนี้ค้างอยู่ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพักไหนก็ตาม
อยากจะร่วมงานร่วมรัฐบาลกับพักภูมิใจไทยหลังการเลือกตั้ง
ต้องสนับสนุนกฎหมายกัญชาเข้าสภาเท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบ
พาไปโคราชหน่อยดีกว่าค่ะที่โคราชนี่เขาบอกว่าเอ๊ะ
มันมีสัญญาณนะเนี่ย เห็นนี่ไหมคะ ยังไง
มันมีการแจกของให้กับนางรำที่เขามารำในงาน
เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ปลายเดือนมีนาคมปีนี้นี่แหละ
แจกของให้กับนางรำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ

ไม่รู้แต่เขาบอกมีถุงใช่ไหม
เอาเป็นว่ามันคือการแจกของนางรำเหล่านี้คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วคนที่แจกคือทีมงานที่เดินตามผู้สมัครสอสอพักการเมืองหนึ่ง
นี่นางรำเขามารำบวงสวงอนุสวรีแล้วก็ฉลองชัยชนะเท้าสุรนารี
แบบนี้เข้าข่ายแจกของให้ของไหม
มันต้องไปดูว่ามันคืออะไรยังไงไงใช่ไหม
เป็นเหมือนเท่าที่เห็นจากด้วยตาตอนนี้มันเหมือนถุงผ้าใช่ไหมพี่อุ๋ย
เหมือนกระเป๋าอย่างเงี้ยเอออันนี้นี่เคสหนึ่งนะ
อันนี้ปลายมีนานะคะล่าสุดต้นเมษาเลยจ้ะ
มาอีกหนึ่งคลิปเขาบอกเป็นคลิปที่อ้างว่าทีมงานผู้สมัครสอสอคนนึงเนี่ยนะ
แจกเงินให้ประชาชนที่มาฟังการปราศัย

อืม

ครับ เงินมา ครับ โอ้

ทีมข่าวเราเนี่ยสอบถามไปที่คนใกล้ชิดครอบครัวของผู้สมัครคนที่ถูกกล่าวหานะคะ
เขาให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าอ๋อคลิปนี้เห็นแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
เขาโดนกลั่นแกล้งนี่แจ้งความไว้แล้วนะ

ก็เลยถามอ๋อแจ้งที่ไหนอ๋อไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกว่าแจ้งที่ไหนเดี๋ยวรอเผื่อถ้าเกิดสมมุติว่า
เขามาชี้แจงข้อที่จริงจะได้รู้ว่าเอ๊ะกันแกล้งยังไงเป็นใครแบบไหน
หาเสียงช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะ
ใช่ค่ะยิ่งใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะ
ดูคลิปนี้หน่อยนี่พักก้าวไกลเขาไปหาเสียงเหมือนกัน

คือก้าวไกลเนี่ยเขาเดินเขาเน้นเดินหาเสียง
ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยไปหาเสียงยังไงกันเนี่ยคุณหมิว
โบ้ด้วยนะ ใดๆในโลกนี้ก็ไม่เคยจะหยุด

พอใหม่หรือไปต่อ
ใหม่หรือไปต่อ หรือเราไปขายนโยบายกับน้องเขา พ่อสนใจนโยบายของเราไหม ลองลองลองไปดูค่ะ
เนาะจะได้ดูแลสุขภาพกันนี่วันนี้เลยนี่